เหลือเวลาอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ
ก็จะถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ของไทย

ซึ่งประชาชนก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนา

ในช่วง เจ็ด วันระหว่างวันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด เมษายน

ประชาชนจะต้องขับรถให้ช้าลงกว่าเดิมนะคะ
เพราะว่าทางด้านกระทรวงคมนาคมเอง

ไม่ให้เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
โดยนายชัยวัฒน์ทองคำคูณผู้อำนวยการสำนักนโยบาย

หรือว่าสนขก็ได้เปิดเผยข้อมูลนะคะ
ว่ากระทรวงคมนาคมได้ปรับแผนความปลอดภัย
เทศกาลสงกรานในช่วง เจ็ด วันอันตราย
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเจ็ด เมษายน
จากเดิมที่เน้นการรับมือกับอุบัติเหตุ
มาเป็นการควบคุมปัจจัยการเกิดอุบัติเหตุ

หรือว่าคอรมอเห็นชอบในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ค่ะ
หนึ่งมาตรการที่ปีนี้จะต้องบังคับใช้อย่างจริงจังนะคะ
ก็คือเรื่องของการควบคุมความเร็วรถ

ไม่ให้เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

หรือว่ามอเตอร์เวย์กรุงเทพชนบุรี
และถนนวงแหวนด้านใต้บางพลีสุขสวัสดิ์
ถนนวงแหวนด้านตะวันออกบางปะอินบางนาค่ะ
เพื่อที่เป็นการลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

หลังจากที่สถิติปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

เกิดจากการที่ผู้ขับขี่ใช้ความเร็วเกิน

โดยจะมีการบูรณาการตั้งด่านชะลอความเร็วทุกระยะ
ทั้งบนทางหลวงของกรมทางหลวง
ถนนสายรองของกรมทางหลวงชนบท
รวมทั้งมีการเพิ่มด่านตรวจร่วมทั่วประเทศรวมกันแล้ว
เป็นระยะทางกว่าแสนกิโลเมตรค่ะ
รวมทั้งก็จะมีมาตรการการใช้ปืนเรด้า

ถ้าพบผู้ที่กระทำผิดมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
รวมถึงพักใช้ใบอนุญาตขับขี่
ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่เห็นควรแล้วแต่กรณีนะคะ

อยู่ระหว่างการเสนอเพิ่มโทษ
ผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่

โดยมีการเสนอขอแก้ไขกฎหมายเพิ่มโทษ
ค่าปรับสูงสุดเป็น ห้าหมื่น บาทแล้วนะคะ
แล้วก็จำคุกสามเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ
จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะ
ส่วนกรณีที่ไม่มีใบขับขี่
คือมีใบขับขี่นะคะ
แต่ว่าไม่ได้นำติดตัวและไม่สามารถแสดงต่อเจ้าหน้าที่

กรณีนี้ตำรวจจราจรมีอำนาจในการควบคุมตัว
และเพิ่มบทลงโทษเป็นปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
จำคุกหนึ่งเดือนหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
จากเดิมมีโทษปรับ หนึ่งพัน บาท
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ

ก็ระบุเรื่องนี้ค่ะว่าการใช้บังคับความเร็วที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถือว่าเป็นการทำให้ประชาชนต้องเพิ่มความเสี่ยงมากกว่าเดิม

เพราะว่าการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากความไม่มีวินัยในการจราจรค่ะ

ก็ควรที่จะทำให้เหมาะสมกับสมรรถนะของรถ
และสภาพของท้องถนนในปัจจุบัน
รวมทั้งจะต้องพิจารณาด้วยนะคะว่าจะทำอย่างไร
ที่จะเร่งระบายรถให้ได้ไวที่สุด
แทนการปล่อยให้มีรถอยู่บนท้องถนนนานเกินไปค่ะ
ซึ่งความคิดเห็นนี้ก็สอดคล้องกับนายแพทย์แท้จริงสิริพานิช

ว่าในทางปฏิบัติถือว่าเป็นเรื่องยากในการบังคับใช้จริง
เนื่องจากว่าโครงสร้างสังคมไทยเป็นระบบอุปถัมภ์ค่ะ
ถ้าหากภาครัฐต้องการแก้ปัญหาดำเนินการอย่างจริงจัง
ไม่ใช่เข้มงวดแค่ช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นนะคะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็กล่าวว่าข้อกฎหมายดังกล่าว
ถ้าหากผ่านความเห็นชอบของคอรมอและถ้าหากมีผลบังคับใช้
ทางตำรวจก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติและบังคับใช้กฎหมายดังกล่าว
เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ
ส่วนจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนเกี่ยวกับการบังคับใช้ข้อกฎหมายหรือไม่นั้น
พันตำรวจเอกกฤษณะก็เชื่อว่าย่อมมีการโต้แย้ง
แต่อยากให้ทุกฝ่ายมองถึงเจตนารมณ์ที่ดีของผู้ที่ออกกฎหมายมากกว่านะคะ